เอาละครับทุกผู้ชมครับไปดูข่าวสารในด้านอื่นกันต่อนะครับ
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหไล่ยิงกันนะ
จนถึงขั้นมีคนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตีหนึ่งครึ่งคืนที่ผ่านมาครับ
ก็ปรากฏว่าได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถกระบะ
ชนเสาไฟฟ้าแล้วก็มีภาพเนี่ยครับ
พุ่งมาซัดโค้มเลยค่ะโอ้โหคือแบบไม่ได้เบรกเลยอะนะ
ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในรถเนี่ย
ก่อนที่จะพุ่งชนขนาดนี้เป็นยังไง
คนที่เขารอดตายมาได้เดี๋ยวเขาเล่าให้ฟังนะครับ
นี่นะฮะเหตุการณ์ที่รถกระบะคันนี้พุ่งไปชนเสาไฟฟ้า
มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บหลายคนนะครับ
จุดเกิดเหตุคือบริเวณวงเวียนหอนาฬิกาถนนแสงชูโต

กระบะอีซูซูสี่ประตูสีบรอนซ์
พังยับเยินทั้งคันกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
เสาไฟฟ้าเนี่ยล้มดึงสายไฟร่วงลงมาด้วยนะครับ
แล้วรถก็ถลายปีนขึ้นไปบนฟุตบาท

มีรอยกระสุนปืนอยู่ที่บริเวณแก้มรถด้านหน้าขวาหนึ่งรอยนะครับ
กระจกรถด้านหน้าก็แตกทั้งบาน
จากการตรวจสอบในรถนี่ตีหนึ่งครึ่งเมื่อวานนะครับ

มีนางสาวชวัญญาวิชิตเดชาอายุสิบแปดปีเป็นชาวบ้านโป่ง
เสียชีวิตในสภาพคอหักนั่งอยู่ที่เบาะด้านหลังคนขับ
อกจากนี้ในรถยังมีคนเจ็บอีกสี่คนนะครับ
คือนายปฐมพงศ์วิชิตเดชาพี่ชายของผู้ตายนะฮะ
อายุยี่สิบสี่เป็นคนขับรถกระบะ
ซึ่งนายปฐมพงศ์ถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าอกข้างซ้ายหนึ่งนัดอาการสาหัส
ที่เหลือก็คือคนที่นั่งอยู่ในรถนะครับที่บาดเจ็บ
มีนายโชติพัฒน์จงเจริญอายุ
นางสาวอารีรัฐขันแข็งอายุ๒๓
และ นายเจิดวิเชียนสลางอายุยี่สิบสี่นะครับ
คนเจ็บทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านโป่ง
ภูมิกับการสพบ้านโป่งบอกว่าตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วนะครับ
เป็นจุดหน้าร้านยางใกล้สี่แยกไฟแดงแสงชูโต
มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่สามปลอก

จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเที่ยงคืน
ตำรวจเพิ่งได้รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาดกันในร้านอาหารกึ่งผับแห่งหนึ่ง
แล้วก็พบกลุ่มของนายปฐมพงศ์นี่แหละ
ที่มีเรื่องเขม่นกับวัยรุ่นต่างถิ่น
ซึ่งหลังจากเจ้าหน้าที่ไปเจรจาทั้งสองกลุ่มก็แยกย้ายกันไป
ทีนี้นายปฐมพงศ์ก็เลยขับรถกระบะออกมาจากร้านได้ประมาณยี่สิบเมตรนะครับ
ก็มาจอดรอเพื่อนอยู่ที่หน้าร้านยาง
จนกระทั่งมีคนร้ายสองคนขี่จักรยานยนต์ตามมา
แล้วก็เปิดฉากยิงใส่รถกระบะที่นายปฐมพงศ์ขับสามนัด
คือตั้งใจยิงนายปฐมพงศ์คนขับเลย
กระสุนเนี่ยนัดหนึ่งเจาะเข้าไปที่หน้าอกด้านซ้ายของนายปฐมพงศ์
แล้วคนขี่จักรยานยนต์ก็เร่งเครื่องรถหลบหนีไป
นายปฐมพงศ์พอรู้ตัวว่าถูกยิงพยายามที่จะขับรถต่อนะครับ
เพื่อมุ่งหน้าไปที่ตลาดบ้านโป่งจะไปโรงพยาบาลจะไปทางนั้น
แต่ไปหมดสติระหว่างทางนะฮะเพื่อนที่นั่งมาด้วยก็พยายามบังคับพวงมาลัยแทน
แต่ทีนี้เท้าของนายปฐมพงศ์อะยังเหยียบคันเร่งค้างอยู่ ค่ะ
รถก็เลยนู่นเลยครับพุ่งเข้าไปชนเสาไฟฟ้าอย่างภาพกล้องวงจรปิดที่ท่านเห็น
แล้วก็ทำให้มีคนเสียชีวิตก็คือน้องสาวของนายปฐมพงศ์ที่นั่งอยู่เบาะหลังคนขับ
คอหักเสียชีวิตคาที่ที่เหลือก็บาดเจ็บรวมทั้งนายปฐมพงศ์ก็สาหัสเพราะว่าถูกยิงด้วย
ตอนนี้นะครับนายปฐมพงศ์ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลรามาธิบดีกรุงเทพแล้วนะครับ
เพราะว่าต้องผ่าตัดเอากระสุนออกสาเหตุตำรวจก็คือที่ตำรวจบอกนะครับ
สาเหตุก็พุ่งเป้าไปที่คู่อริที่เขม่นกันในร้านนะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่เจรจาให้แยกย้ายกันไปแล้ว
แต่เชื่อว่าคู่อริของนายปฐมพงศ์ก็คงจะยังไม่จบ
ก็คงขี่จักรยานยนต์ไล่ตามมาแล้วก็มายิงนะครับ
ซึ่งชุดสืบสวนก็จะไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อหารถของคนร้ายที่ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ

โอ้โห โหดจริงนะฮะ